ไปดูที่หนองคายครับคุณผู้ชมศุกร์ที่แล้วเนี่ยเขามีงานบุญกัน
งานบุญเนี่ยเขาก็มีจ้างคณะหมอลำมาเล่นกันนะก็สนุกสนานกันไป
แต่พอจบงานนี่สิมันไม่สนุกฮะมีวัยรุ่นทะเลาะกันมีคนเข้ามาป่วน
ทีนี้มันมีคลิปหนึ่งออกมาคุณผู้ชมว่ามีผู้ชายโดนชายชุดดำกลุ่มหนึ่ง
ลากตัวไป ลากไปเตะแล้วก็กระทืบเลยครับ
คนในงานถามเลยเฮ้ยแบบนี้เกินไปหรือเปล่าอะ
โอ้โหวุ่นวายกันใหญ่ มันยังไงเนี่ย
ดอมคุณผู้ชมตอนต้นคลิปได้ยินไหม
เขาเข้าใจว่าคนที่มาลากตัวผู้ชายคนนี้
แล้วเตะเข้าไปเนี่ยเป็นตำรวจนะ
แต่ว่าอาจจะเป็นความเข้าใจผิดกันคุณผู้ชมค่อยฟังนะ
ครับ คือในคลิปเนี่ยจะเห็นชายชุดดำคนหนึ่ง มีการกระทืบวัยรุ่นครับ
แล้วก็เตะซ้ำเข้าไปกลุ่มวัยรุ่นในงานเนี่ยไม่พอใจเลย
จนมีคนที่ตะโกนว่าตำรวจทำไมทำอย่างนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลด่านศรีศุกร์อำเภอโพตากจังหวัดหนองคาย
ศุกร์ที่แล้วครับยี่สิบสองเมษายน
เราลองถามไปที่พันธุ์ตำรวจเอกสมชายสงวนศักดิ์พักดีครับ
ผู้กำกับส พโพตาก ใน ท้องที่เกิดเหตุนะฮะเอ่อมีข้าราชการ ตำรวจคนหนึ่งนะฮะเป็นสิบตำรวจตรีนะฮ
ท่านก็เล่าแบบนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในงานบุญของหมู่บ้าน
ซึ่งมีการขออนุญาตถูกต้อง ทางตำรวจเนี่ยก็เลยจัดกำลังเข้าไปดูแลหน่อย
ปรากฏว่าหลังงานเลิกมีกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกัน
แล้วทีนี้วงดนตรีในงานเนี่ยเขาจ้างกลุ่มกาดมาดูแลด้วยนะ
กลุ่มกาดนี่แหละเข้าไประงับเหตุครับและมีการทำร้ายวัยรุ่น
อันนี้ที่ท่านผู้กำกับสพโพตากบอกนะ
ทางผู้ปกครองของวัยรุ่นเนี่ยมีการมาร้องทุกข์กับทางตำรวจ
แล้วก็ดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วมีการชี้ตัวจากคลิปนะครับ
ซึ่งขณะนี้ ตำรวจกำลังติดตามตัวกาดคนในคลิป
มาสอบสวนดูเผื่อจะดำเนินคดีคาดว่าไม่น่าเกิน
ภายในวันสองวันนี้แหละเดี๋ยวจะมีความคืบหน้า
ท่านผู้กำกับชี้แจงด้วยนะครับว่า
คนทำร้ายร่างกายไม่ใช่ตำรวจแต่อย่างใดครับ

จริงมีตำรวจนายหนึ่งเข้าไประงับเหตุด้วย
ซึ่งทางผู้เสียหายก็เข้าใจเรื่องนี้แล้วครับ
อันนี้เป็นความจากผู้กำกับสพโพตากนะครับ
ก็มีอัปเดตมาด้วยบอกว่าเออในงานเนี่ย
คนที่ทำร้ายตอนแรกมีกระแสข่าวว่าเป็นสอหอหรือเปล่า
กาดกับสหใช่ไหมคะ
แต่จริงไม่ใช่นะที่เขาชี้แจงมานะครับ